เฮ็ดงานสะอาย บาทเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างว่างค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน

จบไปแล้วนะครับเพลงที่แปด
เพลงนี้มีมูลค่า สามแสนบาทถ้าร้องได้

มั่นใจอยู่แต่จะตื่นเต้นไปหน่อย
ฝนค่ะในสายตาของฝน

ที่มีความกระตันอยู่และความน่ารักต่อคุณแม่เหลือเกิน
เรามองว่าคุณแม่เป็นคนยังไงบ้าง
แม่ก็เป็นคนใจดีค่ะ
เป็นคนมีน้ำใจกับทุกคนเลยค่ะก่อนที่จะเป็นอย่างนี้แม่ก็จะแบบ ชอบ
ช่วยเหลือคนอื่นตลอด
งานหนักไหมอะ หนักมากค่ะ เพราะว่ากว่าจะส่งเรียนจบสี่ปีก็ เยอะอะค่ะ ในสายตาของฝนแม่เท่ไหมคะ?

วันนี้ล่ะคะเท่ไหมคะ

ปกติเท่มากวันนี้เท่ที่สุดค่ะพี่กบ
มาถึงเพลงที่แปดนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสามแสนบาท
คุณกบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้อง

เพลงนี้มีมูลค่าสามแสนบาทนะครับ
คุณกบ ร้อง
ได้สิครับ

เขาบอกไม่ได้กราบแม่ตอนจบ
รับปริญญาที่สงขาไปไม่ได้ นอนโรงพยาบาล ไม่เป็นไร วันนี้ได้กราบ

คุณยายเป็นไงครับคุณยาย

อย่างนี้ยังสร้างบ้านสำเร็จเลยฮะเนี่ย

บังบังช่วยหน่อยค่ะ

เป็นภาพแห่งความสุขเป็นภาพครอบครัวที่

และมีความสุขในหัวใจเหลือเกิน

รับเงินจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

จากเพลงของคุณตายอรไทยกินข้าวหรือยัง

แสนแล้วแต่เดี๋ยวให้คุณยายลงก่อน
เพราะยังแข่งได้อีกเกมยังไม่จบเลย นะอยากจะแนะนำอะไรคุณแม่
อะไรอยู่ข้างล่างแนะนำได้นะบอกคุณแม่พอแล้วพอแล้วบอกได้เลย

ให้หอมแก้มทีนึงก่อนจะลงนู่นน่ะ
คุณยายหอมพี่กบหน่อยไหมคะคุณยาย

บังช่วยยายหน่อยเออใช่ดีใจดีใจ

คุณกบมาถึงเพลงที่เก้า
คุณผู้ชมครับ มามาฟังพร้อมกันเลยนะครับ
เพลงที่เก้าครับเพลงนี้มหาศาลทีเดียว
ครึ่งล้านครับห้าแสนบาท
ถ้าพร้อมอินโทรมาเลยครับ
เพลงที่๙ครับ
ไหวไหมเคยได้ยินไหมอะไรยังไง
มาคุยถึงเพลงนี้ก่อนคุณกบ

เลย

ยังเป็นผู้แข่งขันของเราอยู่ในเพลงที่เก้า

ไม่ไหวบอกผมว่าหยุดรับ
เงินรางวัลในเพลงที่แปด สามแสนบาทกลับบ้าน
ถ้าอยากจะสู้ถ้าผิด
สามแสนเหลือแสนห้าหมื่นบาท

เท่ากับคุณกบเท่านั้นมา

สำหรับเพลงที่เก้ามูลค่าห้าแสนบาท

จะสู้หรือจะ
หยุด

ถ้าหยุดรับสามแสนบาทนะครับ
ถ้าสู้มีสิทธิ์รับห้าแสนบาท

คุณกบครับสู้หรือหยุดครับ

ชุบ

คุณกบตัดสินใจหยุดนะครับ

รับเงินรางวัลที่สะสมมาในเพลงที่๘
รับไปเลยนะครับสามแสนบาทครับ
มาตัวเปล่า
มาตัวเปล่าสมัครมามีแต่หัวใจนักสู้นะครับ

แต่หัวใจยังสู้ต่ออยู่กับเราแค่สี่วัน

ปลดแอบปลดล็อกชีวิตไปได้
พื้นที่ตรงนี้อยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะ
คือเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่า เป็นที่พึ่งพิงของผู้ที่ประสบปัญหาทางด้านจิตใจ

ต้องขอบคุณนะคะทางไทยรัฐนะคะจริง

มีแต่คนเจอถาม

ดูแล้วฝากตังค์ไปช่วยเขาหน่อยได้ไหมคุณหนุ่ม
ล่าสุดเทปที่คุณพี่ที่มีลูก
เป็นมะเร็งที่น้องป่วยที่ต้องทานข้าวกับเกลือ
อันนี้เป๊กเห็นแล้วน่ารักเหลือเกินเข้าไปในเพจของไทยรัฐ

คนที่คิดว่ามืด เหมือนพระอาทิตย์มีมืดก็มีสว่าง เราต้องสู้ต่อไป
แล้วขอบคุณทางรายการร้องได้ให้ล้านหน้าที่นี้ที่ให้โอกาสคนยาก
คนจนคนด้อยโอกาส ขอขอบพระคุณท่านมาก ครับ
ขอบคุณ อีซูซุ ที่สนับสนุนที่ให้โอกาส อีซูซุ ครับ
ผู้สนับสนุนทุกท่าน ทุกท่านขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มียามาให้รักษา ขอบคุณทุกๆคนณที่นี้และ
ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ร่วมดูรายการอยู่ รายการนี้ได้บุญกุ
ศลมากค่ะ ได้บุญกุศล ขอบคุณมากนะคะ สาธุ ขอบคุณครับ ครับ สาธุค่ะ และพวกเราทุกคนนะฮะทีมงานผมคุณเมกกี้ก็ต้องขอบคุณเหมือนกัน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

มั่ง แม่ หนูมาวันนี้หนูมาสู้เพื่อแม่นะ
กลัวแม่ผิดหวัง อยากจะทำให้ได้เยอะๆใช้หนี้ให้ลูก

ไม่ได้เสียใจเลยที่เป็นหนี้ก้อนนี้
กับสิ่งที่แม่ให้ฝนมาตลอด
ก็เพราะอยากดูแลแม่กับยายดีที่สุด
เพลงนี้มีมูลค่าสามแสนบาทนะครับ
คุณกบ ร้อง ได้สิครับ
อยากจะดูแลแม่เหมือนเดิมอยากจะหาย

ทุกวันนี้มีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
เลี้ยงหลานสองคนและแฟนสองปีที่แล้ว
ระหว่างที่ผมขี่รถเครื่องไปทำงาน
ก็มีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถผมโดยแบบกระทันหัน
ผมไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามารักษาแฟนผมสองหมื่น

จ่ายอาทิตย์ละสองพันอีกเจ้าหนึ่ง

เฉพาะดอกของเงินกู้เรา
จ่ายไปประมาณแปดหมื่น